มาดูกันต่อนะคะสำรวจตลาดของดาราศิลปินกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ก็โควิดซานะคุณผู้ชม

คุณหน้าช่องนี้เอามาโผล่ช่องนู้น เขาย้ายช่องกันพรึบพรับเลยคุณผู้ชมค่ะ ยังไงอะ

คุณยุ้ยคุณทันคุณอานัทนะคะโบยบินไปเรียบร้อยแล้ว
ไปเล่นละครกับพี่ชอตนะคะแล้วก็เรื่องนี้เรื่องเดียวกันค่ะ
ได้นางเอกเงือกน้อยลูกรักวิกน้อยสีมิวรักนาราไง
เด็กพี่เอกสุภาชัยเก่าคนนี้คุณผู้ชม
ที่เล่นนางเงือกอะดังอะค่ะ
ก็มาเล่นกับพี่ชอตคือบ๊ายบายวิกน้อยสีเรียบร้อยแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับสาวไอซ์อามีนานะคะอยู่ช่องวิกน้อยสีมาหลายปี
บางคนก็บอกว่าไออูเล่นละครยังไงก็ไม่ดัง

ใช่นางลองมาเป็นนางอิจฉานางก็เลยแบบว่าหมดสัญญา
ขอเป็นฟรีแลนซ์ค่ะมาเล่นละครรีเมคของพี่ชอตอีกนะคะ
คู่กับอดีตลูกรักเฮียฮ้ออย่างหนุ่มเอี๊ยง

เพราะว่าเห็นเปิดก้อนละครกี่เรื่องเอี๊ยงก็เล่นหมดเลยนะคุณผู้ชม

แล้วก็อยากหาประสบการณ์ใหม่และอึดอัดตามธรรมเนียมคุณผู้ชม
ในเมื่อเก่าไปใหม่ก็มา
แต่เป็นอดีตนางเอกดังนะคะ
คุณจอยสิริรักษ์ผ่องโชคตกปากรับคำเล่นละครให้เฮียฮออีกหนึ่งเรื่อง

ลือให้แซ่ดนางเอกวิกหมอชิดคนนี้

ทิสาเขาบอกว่าจะโบกมือบ๊ายบาย
ตามโบเมลดาไปอยู่วิกน้อยสี
ตอนนี้วิกน้อยสีนางเอกเยอะมากคุณผู้ชม
ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกทีละกันนะคะ
แต่ว่าบันเทิงไทยรัฐเราหยิบมาบอกก่อนที่แรกเลยนะ
โอ้โหแต่ต้องบอกตลาดวงการบันเทิงคึกคักมาก